เรื่องราวของเราที่อยากจะให้ดูกันนะครับ
ไปทานอาหารป่ารสเด็ดแถมราคาสบายกระเป๋า
เขาบอกว่าร้านนี้พ่อค้าเนี่ยโอ้โหพูดเป็นต่อยหอยเลย
ลีลาคารมยังไม่ธรรมดา
แล้วรสชาติอาหารป่าของเขาก็เด็ดดวงอีกสักด้วย
เป็นร้านไหนอย่ารอช้าไปดูกันเลยครับ
วันนี้เราจะพาไปชิมอาหารป่าแถวอายุทยากัน
ว่ากันว่าอาหารของที่นี่รสจัดจานถึงเครื่องค่ะ
แถมพ่อค้าก็จัดจ้านไม่แพ้กัน
แต่จะจัดจ้านในด้านไหนนั้น
เราลองไปดูกันเองดีกว่ากับร้านกันเองอาหารป่า
สวัสดีครับ ผมสมบูรณ์ภาพฟักศรี
เจ้าของร้านอาหารป่ากันเองครับ
อยากกินเผ็ดก็เดินตะเวนไปกินทั่วครับ
ตามร้านอาหารแล้วก็มาดัดแปลงเอาเองครับ
วัตถุดิบสดทุกวันครับวันต่อวัน
เขาไม่ได้สั่งกับข้าวครับทำให้เขาอย่างเดียวครับ
คนขายจะปากครับ
จริงแล้วร้านกันเองอาหารป่า

แต่เจ้าของร้านก็กันเองกันเอง
จะกันเองขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ไม่เคยเสิร์ฟเขาก็หากินกันเองครับก็มันไม่มีเด็กเสิร์ฟนี่ครับ
เห็นไหมล่ะคะว่ากันเองจริงๆสมชื่อร้านมาก
จากร้านนี้จะขึ้นชื่อเรื่องของความกันเองแล้วนั้น
อะไรเด็ดบ้างนั้นเราลองไปให้พี่สมบูรณ์แนะนำกันหน่อยดีกว่า
ก็มีต้มยำไข่ปลาเนอะเด็ดยังไงบ้าง
มันก็เปรี้ยวเค็มออกมาสามรสอย่างนี้ครับ
รสจัดจ้านเหมือนลูกทุ่งครับ

ถ้าไม่มีสายยูก็ตอนนี้พวกยี่สก
อะไรอย่างนี้ครับเอาร้อยสามสิบบาท

ส่วนมากเป็นกระดูกใบพายครับเอามาฝัด
ไม่แข็งครับได้หมดครับ
เดี๋ยวนี้ก็จะขึ้นเป็นร้อยส่วนมากจะร้อยแทบจะทุกอย่างแล้วครับช่วง

ไก่ล้วนเหรอครับมันจะออกมาสามรสนะครับไก่ล้วนนี้
จะเป็นไก่เหนียวครับไม่ใช่ไก่บ้าน
ผมทำเต็มที่อยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวแพง
เพราะพ่อค้าใจถึงอยู่แล้วขาดทุนจังแล้ว
โอ้ยแค่เห็นก็น้ำลายสอแล้วล่ะค่ะ
เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของลูกค้าที่มาทานกันเองอาหารป่าดีกว่าค่ะ
ว่าเขาจะติดใจอะไรในรสชาติของร้านนี้กัน

ค่อนข้างแซ่บมากครับหายากรสชาติแบบนี้ครับ
ชาติมันถึงใจดีครับเป็นคนกันเองครับ
ผมเข้าไปหยิบเองไปหยิบเองทุกเมนูครับ

เจ้าของร้านที่มันไม่ซ้ำใครก็ลองแวะมาดูครับ
มาได้เลยครับก่อนถึงตลาดก้นโค้งครับ

ไม่มีวันปิดครับนอกจากตายไปแล้วครับ

มาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเจอพ่อค้า
หรือว่าพ่อครัวเป็นแบบนี้ ก็ทำให้
คือถามนะบอกว่าปิดวันไหนบ้างล่ะพี่ก็เปิดทุกวันอะวันที่วันไหนที่ไม่เปิด
คือตาย เอางี้เลยเหรอพี่เอางี้เลยเหรอ เป็นสไตล์การขายของแต่ละร้านใครแบบว่าอยากแบบต่อล้อต่อเถียง
คือต้องของคุณชนะไปลองจรลอนกิน